รถจับกระบะสองคันนะแต่งซิ่งนะคุณนะ
จอดอยู่ข้างถนนลักษณะกีดขวางทางแหละ
เปิดเพลงเสียงดังเหมือนกินเหล้าสังสรรค์กัน
ทีนี้ชาวบ้านที่ขับรถผ่านไปเขาก็แค่บีบแตร่เตือนไป

และทีนี้ทางฝั่งวัยรุ่นนะโอ้โห
ด่าเขาจะเอาเป็นเอาตายและสุดท้ายนะเอาหินมาคว่างกระจกรถของเขา

เมื่อวานมีการเผยแพร่ภาพนิ่งออกมา

นี่คุณมันเสียงดังไหมล่ะเราให้ฟังกันหลายครั้งเลย

เบสมันดังสนั่นวันถนนเลยนะฮะ
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นข้างทางนะครับ
เป็นถนนสายดนตรีเขาบอกดนตรีเถื่อนเลยนะ

แต่ชาวบ้านเขาให้ฉายาไว้แบบนี้แล้ว

เพราะชอบมีรถแต่งซิ่งจอดเรียงราย
เปิดเครื่องเสียงดังกระหึ่มคุณ

และมีการดื่มเหล้าแล้วก็เต้นกันกลางถนนแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้กลายเป็นเหตุการณ์ที่ทางฝั่งผู้เสียหาย
ก็คือคุณเกียรติคุณอุ่มกลางเนี่ยกำลังขับรถกลับบ้านในรถก็มีเมียแล้วก็มีลูกน้อยวัยสามขวบอยู่ในรถ ใช่เขากำลังจะกลับบ้านที่หมู่บ้านเอื้ออาทร โอ้เด็กอยู่เลย
เมืองใหม่บางพลีโครงการสี่ที่ตำบลบางเสาทง
อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เมื่อขับรถมาถึงเชิงสะพานคลองเจริญราช

เปิดเพลงดังสนั่นหวั่นไหวแบบที่ผมให้ฟังเนี่ย
แถมยังพากันออกมาเต้นบนถนน

เตือนให้หลบหน่อย
เพราะว่ามันเป็นทางถนนที่คนอื่นเขาก็ใช้รถ

กลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ยอมหลบเข้าข้างทางครับ
ทีนี้ฮะทางฝั่งของคุณเกียรติคุณ
ก็เลยต้องขอบีบแต่อีกสักทีหนึ่ง
ปีนยาวกว่าเดิมหน่อยหนึ่ง
ทำให้กลุ่มผู้ก่อเหตุนะฮะไม่พอใจฮะสาดเบียร์ใส่รถของเขา
ซึ่งรถของเขาเปิดกระจกไว้
และนาทีนั้นแหละฮะทางฝั่งของคุณเกียรติคุณก็เลยขับรถชิดซ้าย
แล้วก็แฟนสาวของคุณเกียรติคุณก็โมโหเหมือนกัน
บอกว่าพวกคุณมาทำแบบนี้ได้ยังไงสาดเบียร์เข้ามาได้ยังไง
บีบแต่เตือนเองลงไปพูดคุย
แต่ยังไม่ทันได้คุยเลยนะจังหวะนั้นนะฮะ
ในกลุ่มวัยรุ่นเครื่องขวดแก้วและก้อนหินใส่หลังรถ
จนกระจกแตกละเอียดนี่มีภาพใช่ไหมฮะ
ภาพหลังรถที่กระจกแตกละเอียดทั้งบานเลยคุณนะ
นี่ครับรถของผู้เสียหายบีบแต่สั้นไปครั้งหนึ่ง
บีบแตรยาวไปอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ฮะแฟนสาวของคุณเกียรติคุณเนี่ยใช้โทรศัพท์ ค่ะ
ถ่ายรูปป้ายทะเบียนรถคู่กรณีไว้ได้นิดเดียว
นั่นก้อนหิน ภาพเดียวแล้วเนี่ยก้อนหินตกเข้ามาในรถ
คุณคิดดูว่าลูกของเขาวัยสามขวบลูกชายนอนอยู่เบาะหลัง
ถูกลุกหลงนะเศษกระจกเข้าไปฝังเข้าในศีรษะ
ส่วนตัวภรรยาของเขาก็บาดเจ็บเหมือนกัน
เพราะว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะครับคุณ
เขาทำร้ายด้วยการจับทุ่มลงไปกับพื้น
เพราะภรรยาของเขาเป็นคนถ่ายภาพใช่ไหม
ทีนี้ก็ไปโดนเศษขวดแก้วก็ต้องเย็บไปสามเข็มนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจังหวะที่แฟนสาวพยายามหนี

ภรรยาตัดสินใจกัดคู่กรณีกัดอีกฝั่งไปหนึ่งครั้งนะฮะ
คุณเจ็บไปตามกันเลยสำหรับครอบครัวครอบครัวนี้นะฮะ
นี่เขาพยายามดึงผมลงจากรถด้วยแต่ ผมไม่ลงนะ
เราก็เลยขับหนีออกมาเลยนะ
ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราคิดว่ากาลงไปคุยเราไม่คิดว่าจะไปบานปลายขนาดนี้ครับ
มันไปเจาะแบบลงไปในหัวนิดนึงฮะ

ว่ามีผู้ชายอะประมาณสามคนอะ

แล้วก็แบบพยายามที่จะทำร้ายรถหนูด้วยทำร้ายหนูด้วยอะไร
แต่หนูก็ต้องป้องกันรถด้วยแล้วป้องกันลูกในรถด้วยค่ะ
เลยทำให้ตัวเองบาดเจ็บ โอ้โหเนี่ย

ลูกน้อยวัยสามขวบยังบาดเจ็บเลยคุณนะ
เพราะถูกกระจกที่หลังรถมันแตกระจายลงมาใส่นะครับ

อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบกันหน่อย
ขอดูคลิปที่มันตึงกันหน่อยนะฮะ
เพราะว่ามีรถหลายคันที่เป็นรถแต่งซิ่ง

จอดแบบนี้คุณมันคือบนสะพาน

แต่มันไม่ใช่ที่จอดแล้วคุณจะมาเปิดเพลงเสียงดังเนี่ยรถแต่งซิ่งเห็นไหม

แล้วก็มากินเหล้ากันแบบนี้มาเต้นกันกลางถนนแบบนี้นะครับ
ดังนั้นอยากจะให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบหน่อย
พื้นที่ของสพบางสาวทงนะ
ส่วนคดีที่เกิดขึ้นกับคุณเกียรติคุณแล้วก็ครอบครัวเนี่ย

จับกลุ่มกลุ่มคนที่มาทำร้ายร่างกายครอบครัวเขาให้ได้โดยเร็วนะ

เพราะคุณมาเกะกะคุณเกือบจะถูกชนแล้ว

เดี๋ยวนี้ใครก็ไม่กล้าบีบแต่แล้วนะไม่ได้ขับรถบนถนนอะ
โอ้แต่นี่พวกคุณทำผิด